มาดูความคืบหน้ากรณีผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งนะคะ
ไปเที่ยวงานบวชและงานบวชเขาจะมีงานหมก
เขาจะมีการแสดงหมอลำไปทะเลาะกับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
หลังจากทะเลาะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะกลับบ้านมาบอกพ่อ
พ่อออกไปเคลียร์ให้ช่วงที่ออกไปเคลียร์ถือมีดไปด้วย
เจอกลุ่มคู่อริของลูกค่ะรุมทำร้ายร่างกายฟันหัวแบะ
ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสไม่รู้สึกตัว
ตอนนี้วัยรุ่นทั้งสามซึ่งเป็นคู่อริของลูกชาย
ถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปสามข้อกล่าวหานะคะ
ความคืบหน้านะคะกรณีนี้คนที่เป็นพ่อที่ถูกทำร้ายร่างกาย
ในหมู่บ้านโคกกว้างตำบลโคกงามอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
เป็นช่วงที่มีงานปาร์ตี้นับถอยหลังเขาดาวน์สู่ปีใหม่
ซึ่งมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไปทั้งสองฝ่าย
แต่ว่าอุทิศผู้เป็นพ่อเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส

ตำรวจสพบ้านฝางเรียกตัวนายปิยะชินพลสาย
หรือในบุ๋มอายุยี่สิบสามปี
คนที่สองที่ตำรวจเรียกมาในวันเฉลิมชินพลสาย
หรือในโจอายุยี่สิบหกปี
และคนที่สามนายดนตรีโพปัสสาหรือหมูอายุ ยี่สิบห้า ปี
คนเป็นผู้ร่วมก่อเหตุกันมารับทราบข้อกล่าวหา

ข้อหาแรกร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

และสามพกพาอาวุธมีดโดยผิดกฎหมายในที่สาธารณะ

เนื่องจากผู้ต้องหาสามคนไม่ได้หลบหนี
และให้ความร่วมมือในการสืบสวนสอบสวนมาโดยตลอด

มีหลักฐานกล้องวงจรปิดเพียงมุมเดียว

แต่ ในกล้องวงจรปิดในภาพที่ได้มา
มันไม่ชัดว่าใครทำอะไรบ้างนะคะ

ใกล้กับจุดเกิดเหตุ เสียทั้งหมดเลยค่ะ
นายวันปิยะหนึ่งในผู้ก่อเหตุยืนยันว่า
วันนั้นที่เป็นวันเกิดเหตุ
เขาไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อน
แต่พ่อก็คือนายอุทิศเนี่ยพ่อของฝั่งตรงข้ามเนี่ย

ตอนที่เข้ามาเคลียร์โวยวายฟาดศีรษะเขาด้วย
โดยสาเหตุของการทะเลาะวิวาสเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ
คือย้อนยี่สิบเก้าธันวาคม
มีงานบวชแล้วก็มีหมอลำมาแสดงในหมู่บ้าน
ญาติรุ่นน้องมาบอกว่าถูกในกิฟต์
ลูกชายของนายอุทิศทำร้ายร่างกาย
ให้พาไปส่งที่บ้านเพราะกลัวถูกทำร้ายร่างกาย
แต่พอเขาถามกลับไปกลับถูกในกิฟต์
ทำร้ายแล้วในกิฟต์ก็หนีกลับบ้านเลย
แต่เมื่อตามไปที่บ้านดันให้พ่อออกมาเคลียร์
ไม่ยอมออกมาเองกระทั่งสามสิบเอ็ดธันวาคมในกิฟต์
ขี่รถจักรยานยนต์ถือมีดยาวมาเรียกให้ไปเคลียร์
โดยเรียกพ่อของตัวเองมาด้วย
ก่อนที่นายปียะจะถูกนายอุทิศ
คนเป็นพ่อเนี่ยนะคะใช้ด้ามเสียมตีที่ศีรษะล้มลง
หมดสติตอนนั้นแต่พอได้สติกลับขึ้นมา
หยิบมีดที่พกมา ฟันตอบโต้ด้วยความโมโห
เอาฟังเสียงผู้ก่อเหตุหน่อยค่ะ
พ่อเขาก็ถือไม้วิ่งมาเลยตะโกนมาเลยลูก
ลูกไหนลูกใครมึงเก่งอะไรมึงใครจะทำลูกกู
ผมก็นั่งอยู่มอไซค์แล้วผมก็ถอยหลังเดินออกจากรถ
เพราะว่าเขาถือไม้ถือเสียมมาครับ
แล้วเขาก็มาฟาดผมเลยผมก็ลงล้มลงกับพื้นแล้วก็หลับเลย
เลือดก็เต็มหน้า ผมก็เลย ได้สติครับ
เขาจะฟาดผมซ้ำแล้วพี่ผมก็เลยไปจับไว้
มีดที่ที่บุ๋มใช้ฟันเขาเอามาจากไหนอะ
จากบ้านครับเพราะว่าผมเห็นเขาขี่รถวนแล้วมีดยาวเข้าแขนนะครับ
สองรอบผมก็เลยจะเอาไปป้องกันตัว
แต่ผมไม่คิดว่าจะไปทำร้ายอะไรกับเขาหรอกครับ
ผมว่าจะไปปรับความเข้าใจกันเฉยเพราะว่าบ้านเดียวกัน
เพราะว่าเล่นมาด้วยกันตั้งแต่เด็กนะครับ
แต่พ่อเขาก็มาแรงเกินไปครับ
เพราะพ่อเขานี่ไม่เกี่ยวเลยครับผมว่าจะคุยเฉย
เขามาไม่แบบมาไม่เป็นผู้ใหญ่เลยครับ
เบื้องต้นทั้งสองฝ่ายถือว่าผิดกฎหมายทั้งคู่เลยนะคะ
หลังจากการสอบปากคำนายอุทิศซึ่งเป็นพ่อของนายกิฟต์แล้ว
ก็จะแจ้งข้อกล่าวหาพ่อและในกิฟต์เบื้องต้น
ก็คือข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ก่อนจะสรุปสำนวนส่งฟ้องโดยยืนยันว่า
ตำรวจก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายแหละค่ะ